ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก ยี่สิบห้า มีนาคมที่จังหวัดน้องคายนะคะ
สองพี่น้องอายุสี่สิบสองสี่สิบสามผู้ชายสองคนเนี่ยนะคะ
ถูกคนร้ายเนี่ยทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
ตอนแรกเนี่ยเขาสงสัยว่าสองคนนี้ไปขโมยโทรศัพท์มือถือของเพื่อนเขา
แล้วก็เคยทวงมาแล้วสองคนนี้ก็ยืนยันว่าไม่ได้ขโมย
สุดท้ายล่าสุดวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะไปทวงในขณะที่เมา
เมาแล้วก็ไปทวงก็เลยเนี่ยได้ทีทำเขาตายเลย
ว่าคนก่อเหตุน่าจะเจ็ดคนนะ
ก่อนหน้านี้เราเล่าไปว่าจับคนก่อเหตุได้คนนึง
ล่าสุดได้เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสองนะคะ
ส่วนคนที่เหลือตำรวจบอกว่าเดี๋ยวกันเอาไว้เป็นพยานในคดี

กรณีนายองค์อาจและนายอำนาจศิลาคม
สองพี่น้องอายุสี่สิบสามคนนึงสี่สิบสองคนนึงเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตในบ้านที่ตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
เมื่อกลางดึก ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
คือคนร้ายเนี่ยอ้างว่าทั้งสองคนนี้
ขโมยโทรศัพท์มือถือไอโฟนของเพื่อนในกลุ่มไป
แล้วก็ทวงแต่ว่าล่าสุดวันที่ก่อเหตุยี่สิบห้ามีนาคมเนี่ย
วงครั้งสุดท้ายครั้งล่าสุดเนี่ยไปทวงทั้งที่เมา

ตำรวจสพพลพิสัยขออนุมัติศาลจังหวัดน้องคายออกหมายจับ
ข้อหาค่ะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ร่วมกันบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืนและทำให้เสียทรัพย์นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกภูวิทย์สิริพานิชผู้กำกับการสพพลพิสัยบอกว่า
จับผู้ต้องหาได้สองแล้วค่ะนายเสนีชาญสมรอายุสามสิบห้าปี
และนายอุทิศสาริมูลอายุห้าสิบหกปีจากการสอบสวนเบื้องต้น
นายอุทิศปฏิเสธนะคะบอกว่าเดี๋ยวรอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ไม่ยอมให้การในชั้นพนักงานสอบสวนก็คือชั้นตำรวจเนี่ย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ
จะไปให้การในชั้นศาลเลยก็ได้แต่ตำรวจเขามั่นใจในพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ในจุดเกิดเหตุ
ก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะ
พนักงานสอบสวนก็ได้กันผู้ร่วมเหตุการณ์อีกห้าคนไว้เป็นพยาน
เพราะตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าร่วมกันก่อเหตุเจ็ดคนจับได้แล้วสองคนอย่างที่บอก
แต่อีกห้าคนเนี่ยค่ะกันไว้ก่อนในฐานะพยานยังไม่ได้แจ้งข้อหา
เพราะจากการสอบสวนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุทำให้สองพี่น้องเขาเสียชีวิตนะคะ
อาจจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ไม่ได้ลงมืออะไรแบบนี้
แม่แต่ก็เอากันถึงตายเลยนะ